ท่านผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานีที่มีหลานไปตบตีทำร้ายร่างกายคุณยาย
แล้วก็มีหลานคนอื่นก็ไปดูนะลูกหลานก็ไม่ช่วย
ถ่ายคลิปเอาไว้ หัวลงหัวเราะกันใช่นะ
สุดท้ายนะครับทางนายอำเภอก็เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้
คลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งที่อุดรธานีนะฮะ เอา เดี๋ยวยิงให้มันเป็นพี่ฝนเอาเลย พี่ฝนเอาเลย พี่ฝนเอา พี่ฝนเอาเลย
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะก็เป็นฝั่งลูกสาวของคุณยายนั่นแหละอืม
ที่เห็นแม่เนี่ยถูกทำร้ายนะครับก็บอกว่าเป็นลูกกับหลานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
คนอื่นที่เห็นนี่ก็ไม่ได้ช่วยก็หัวเราะก็มียุก็มีนะครับ
ก็เลยเอาไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสี่มิถุนายนนะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
สงสารคุณยายแล้วก็เศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อุดรธานีก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านน้อยตำบล ที่ตำบลบ้านน้อยอำเภอเพ็ญนะฮะ
ก็เจอกับคุณยายคุณยายอายุหกสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีลูกสาวคนโตที่เจอนะครับ
ลูกสาวคนโตเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน
ลูกสาวคนโตของคุณยายบอกนะแล้วมีหลานสาวเอาประทัดมาจุดเสียงดัง
จุดมาหลายวันแล้วแล้วทีเนี้ยก็กังวลนะ
ยายเขาก็เกรงว่าการจุดประทัดแถวนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันมาว่า
มีคนตายนี่แหละถึงจะจุดประทัดถ้าจุดประทัดเดี๋ยวมีคนตายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ไปว่าหลานหลานก็เลยมาบอกว่าก็จุดให้ยายนั่นแหละอืมอ่า
นี่ฮะถ้ายายตายก็ค่อยเดือดร้อนแล้วกัน
ถ้ายายยังไม่ตายยายก็อย่าเพิ่งเดือดร้อน
ก็ด่ายายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยฮะ
ด้วยความโมโหนะครับยายบอกว่ายายก็เลยเอาหนังสติ๊กยิงไป
แล้วก็เดินออกไปหาหลานนะครับจนเกิดเหตุการณ์ทำร้ายตามในคลิปนะฮะ
จนสักพักหนึ่งถึงมีญาติมาห้ามอะนะ
แล้วยายไม่ยอมยายเลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งยายบอกว่าก็เสียใจมากนะครับ
รักทั้งลูกและหลานแต่ถูกลูกหลานทำร้ายแบบนี้เสียใจมาก
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตานะครับเพราะน้ำตามันตกในแล้ว
พร้อมบอกว่าถ้าลูกกับหลานสำนึกผิดเนี่ยก็ต้องมากราบขอโทษ
คือตอนแรกเนี่ยยายบอกว่าถ้ามากราบขอโทษก็จะไม่รับด้วยนะ
อโหสิกรรมด้วยขอตัดลูกตัดหลานตั้งแต่วันนั้นเลย
หากตายไปก็ห้ามลูกสาวคนเล็กกับหลานที่ทำร้าย
ไม่ต้องมาเผาผีไม่ต้องมาทำบุญให้อย่างเด็ดขาด
ยายบอกไว้ในวันนั้นเลยนะครับแต่วันนี้ครับที่
ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเพ็ญนะครับนายอำเภอเพ็ญที่อุดรธานี
ได้เชิญคุณยายวัยหกสิบสี่ปีนะครับแล้วก็ลูกกับหลาน ที่เกิดกรณีกันเนี่ย
มีลูกสาวกับหลานสาวมาไกลเกลี่ยมาปรับความเข้าใจกัน
ท่านนายอำเภอก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้สั่งให้ประหลัดอำเภอลงพื้นที่
ไปสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ จนทราบปัญหาในครอบครัวนี้ละนะ
ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องครอบครัวเป็นหลักก่อน
ความกระตันยูกระตะเวทีต่อบุพการีปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา
แล้วก็ให้ลูกหลานกับยายเนี่ยมาปรับความเข้าใจกัน
ทีแรกยายก็ไม่ยอมรับการขอเข้ามานะฮะทำตามที่เคยบอกเอาไว้เลย
จนนายอำเภอเนี่ยนะต้องเอาพานเอาพวงมาลัยมามอบให้ยาย
สุดท้ายยายก็บอกให้ลูกหลานเนี่ยมาขอโทษมากราบขอโทษด้วยตัวเอง
ดื้อก็ว่าดื้อสิจับกระจับบ่รับสิทธิ์ของฉัน
หน้าของเราเลือด ให้ดูหัวนี่ก็ไม่ค่อย
วางดอกไม้ลูก วางดอกไม้ อ่า อ่า ยาย ยาย

ส่วนเรื่องคดีนะครับยายไปแจ้งความเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

มีลูกสาวกับหลานสาวที่ทำร้ายร่างกายเนี่ย
พนักงานสอบสวนบอกว่าคดีนี้ก็ถือว่า เป็น เหตุที่ เกิดขึ้นใน ครอบครัวนะครับ ไหนมึงเจ็บทางไหน แขน
เป็น คดีความ ที่ยอมความ กันได้นะ เจ็บข้างใด แขน
ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายยอมฟาร์มกันนะครับ
กับหลานตอนนี้ก็ยอมสำนึกผิดหมดแล้ว

ถ้ายายยอมความอะไรให้

แต่ท่าทีก็อ่อนลงแล้วล่ะ ครับ นะคะ